คุณผู้ชมคะคืนรถแล้วจบกันจบกันได้ด้วยดีแล้วนะคะ
เสียชัดค่ะหรือว่าพี่ธนสิทธิ์หรือเราก็เรียกกันในภาษาข่าวว่าลุงสายเปย์นะคะ
ที่โดนน้องเกดสาววัยยี่สิบเจ็ดที่บอกว่าโอ๊ยไปเทลุงเขานะคะ
ลุงเขาก็ทุ่มเทซื้อข่าวซื้อของซื้อรถอะไรให้
สุดท้ายคืนรถกันนี่ค่ะเห็นไหมน้องเกดไป
นัดเจอกันนะวันนี้ พี่ธนสิทธิ์เดินเข้าไปก่อนบ่ายสองโมงค่ะ ครับ
พี่ธนสิทธิ์หรือว่าเสียชัดกับน้องเกดนะคะสาวคนรักที่ตกเป็นข่าวเนี่ย
ไปที่บริษัทลีสซิ่งปิดบัญชีสินเชื่อรถยนต์ที่เสียชัดซื้อให้กับน้องเกด
รถยนต์คันนี้เนี่ยน้องเกดมาเข้าไฟแนนซ์เจ็ดหมื่นกว่าบาทครับ
น้องเกดตกลงคืนรถให้เสียชัดภายใต้เงื่อนไขที่ว่าเสียชัด
ต้องไปปิดบัญชีรถคันนี้ที่น้องเกดค้ำประกันเอาไว้เป็นรถฟอร์ดนะคะ
เพื่อความสบายใจแล้วก็ต้องเอาเงินไปปิดบัญชีรถคันที่น้องเกดครอบครองอยู่ด้วย
เสียชัดดำเนินการให้ทุกอย่างเลยนะคะทุกอย่าง รถยนต์คันของเสียชัด
น้องเกดก็ไม่ต้องรับ ผิดชอบในฐานะผู้ ค้ำประกันอีกต่อไป จินเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไป ทำเองเขาบอกงี้ ครับ
ส่วนรถแจ๊สที่น้องเกดครอบครองก็จ่ายเงินปิดบัญชีไปเจ็ดหมื่นแปดสิบสามบาท โอ้โห
น้องเกดเซ็นโอนรถแจ๊สให้เสียชัดเรียบร้อย น้องเกดบอกว่าวันนี้มาทำเรื่องโอนรถยนต์ให้กับเสียชัด
ต่อไปนี้ไม่มีอะไรติด ค้างกัน ไม่ หวนกลับไป คบกันอีก แน่ก็ นั่นแหละค่ะ วันนี้ ก็ มามอบรถให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็มามอบรถให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คือตัดขาดความสัมพันธ์กันณตรงนี้เลยนะคะ
ก็ต่างคนต่างไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกันและกันก็ขอให้เขาทำตามที่พูดด้วยนะคะ
เสียชัดจะว่ายังไงเสียชัดบอกว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้วเหมือนกัน
ครับนี่ชัดเจนเลยบอกสบายใจมากไม่ง้อแล้วไม่ตามง้อแล้ว
เรื่องของเราจบกันตั้งแต่วันนี้ ไม่ตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว
ก็คือจบแค่นี้ ครับ ถือว่าสบายใจเนาะ
บายใจครับต่างคนต่างอยู่ครับ ครับ ถามจริงๆนะพี่ชัด ยังรู้สึกดียังรักเขาอยู่ไหม
ไม่ตอนนี้ไม่ได้คิดเลยไม่คิดเลยคือตัดได้หมดเลย
นี่เจ็บแต่จบค่ะนี่แล้วก็ขับรถกลับบ้านเลยนะฮะ
คือรถคันนี้เสียชัดแกซื้อให้น้องเกดตอนนั้นแสนเจ็ด ค่ะ
แล้วน้องเกดเอาไปเข้าไฟแนนซ์ ก็โอนคืนให้ เสียชัดนะ สบายใจ แล้วนะ
แต่ต้องเอาเงินไปไถ่จากไฟแนนซ์อีกเจ็ดหมื่น เท่ากับว่าคันนี้เสียชัดซื้อมา สองแสนสี่หมื่น ได้
ขับรถกลับบ้านแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเสียชัดนี่โอ้โห
ดังจริงนะคลิปเยอะแยะไปหมดนะฮะ คลิปที่เคยเต้นเนี่ยมีคนเอามาแชร์กันด้วยนะครับ
นี่นี่นี่ เห็นแล้วเป็นยังไงเฉียบไหมคุณเขมสอน อ่านี่นี่แต่อันนี้ไม่ใช่เพิ่งตอนนี้นะฮะ สายย่อสายย่อ
เดี๋ยวจะบอกโอ้โหอะไรมาร่าเริงอะไรขนาดนี้เสีย อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับท่านผู้ชมครับ
งานกระถิ่นที่วัดปากอางปลายปีที่แล้วแต่ตอนนี้เอามาแชร์กันเยอะเลยนี่เห็นไหมโอ้โหนี่นี่
ลีลาเด็ด เอวพริ้วมากนะฮะ เสียชัดเนี่ยอายุห้าสิบเก้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ
นะฮะอันนี้อาจจะเห็นในแนวของความเจ้าสำราน หนุ่มใหญ่เจ้าสำราญ ใช่ใช่ เป็นคนแบบมีความสุขกับชีวิต
แต่ถึงเวลาทำงานทำการเขาจริงจังนะฮะ นี่ อาชีพขายหน่อกล้วย ใช่นี่ ไงนี่ไง
วันหนึ่งนี่รายได้นี่สองสามพันนะฮะ เดือนหนึ่งนี่แปดหมื่นเก้าหมื่น เวลาขุดหน่อกล้วยเนี่ยเพื่อจะเอาไปขายนี่ท่านผู้ชม
เดี๋ยวดูนะมีไหมตอนเสียชัดเขาขุด แข็งแรงมาก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอนิดนึง นี่นะครับคนทำโคน
อากาศคือแม่อากาศดีแต่เหือเหือเยอะ เอาละครับตอนนี้เราก็จะขุด ขุดหน่อแล้ว จะขุดหรือยัง ความจริงเขาขุดอยู่นะ
อันนี้มืออาชีพนะครับ สมัครเล่น นี่นี่ปึ๊กเข้าไป คือไม่ได้ขุดง่ายๆนะฮะอ่านี่เอามาให้ดูครับ คือตอนนี้ในพวก
เฟซบุ๊คหรือว่าสังคมออนไลน์ของเสียชัดบอกคนมา add friend เยอะแยะไปหมดเลย นี่ฮะ ค่ะ
คือผมฟังที่เสียชัดให้สัมภาษณ์วันนี้นอกจากเรื่องของน้องเกดนะที่ว่าจบกัน เด็ดขาดเนี่ย ค่ะ
ฝากไปถึงสาวทุกคนคือเสียชัดบอกตอนนี้โอ้โหติดต่อเข้ามาเยอะมาก
คน add friend กันเยอะเลย แล้วบางคนเนี่ยส่งข้อความมาอะไรมาขอให้ช่วยเรื่องนู้นช่วยเรื่องนี้
เสียชัดบอกตอนนี้ขอหยุดก่อนอย่าพึ่งเลย เพราะเสียเป็นคนใจอ่อน อ๋อพักใจเหรอคะ
ใจมันหวั่นไหวง่ายกลัวจะเจ็บอีกขอเวลาเสียพักนิดนึง
ก็ดีค่ะก็พักใจก่อนแป๊บนึงเนาะ